ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคู่นี้เคยลดสถานะจากคนที่กำลังดูใจกัน
กำลังพูดถึงคู่นี้ใช่ไหมคุณสำหรับคุณกันนพัฒน์นะคะแล้วก็คุณทิสาวริธิสาค่ะ
ซึ่งงานนี้หนุ่มกันบอกเลยนะคะว่าล่าสุดนั้นกลับมาคุยกันอีกครั้งแล้วโดยมีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
เว้นช่องว่างรักษาระยะห่างด้วยคำว่าเพื่อนอยู่นานพอสมควรสำหรับความสัมพันธ์ของนักร้องหนุ่มกันนภัทร
และนางเอกสาวที่สาวริธิสาแต่ล่าสุดเหมือนจะมีข่าวดีของทั้งคู่ค่ะ
หนุ่มการยอมรับว่าได้กลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งซึ่งทั้งคู่ต่างมีความเข้าใจกันมากขึ้น
ซึ่งที่ผ่านมาถึงแม้จะอยู่ในสถานะเพื่อนแต่ก็ยังคงเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่เสมอ
ส่วนความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้จะมีลุ้น return รักกันหรือไม่หนุ่มกันตอบแต่เพียงว่าตอนนี้มีความสุขดีค่ะ

รู้จักเราตั้งแต่กันยังไม่มีอะไรเลยอะไรก็เป็นสิ่งที่น่ารักแล้วก็แบบเออยังคุยกันมาตลอดก็ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆครับ ไม่ถึงทุกวันครับไม่ถึงขนาดนั้นใช่คุยกันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
จากนี้หนุ่มกันยังเผยถึงอีกหนึ่งเรื่องข่าวดีว่ากำลังเตรียมตัวเข้าพิธีอุปสมบท
ซึ่งวางแพลนไว้ว่าเป็นช่วงต้นปีหน้าก่อนเข้าพรรษา
โดยเจ้าตัวมองว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องหน้าที่ของลูกผู้ชายที่จะทำเพื่อครอบครัว
ซึ่งทันทีที่คุณแม่ทราบข่าวก็เป็นปลื้มถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
คุณแม่ดีใจมากคุณแม่น้ำตาไหลเลยครับเพราะว่าแบบเขาคงรอคอยเนอะ
รอคอยแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนครับที่รู้ว่าลูกตัวเองจะบวชทดแทนบุญคุณเนี่ย
ผมคิดว่าท่านคงดีใจแล้วก็ภูมิใจกับลูกแน่อยู่แล้วนะครับ
คือจริงแล้วเป็นแพลนเฉยที่อยากจะมีโอกาสได้บวชตอบแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับผม
แล้วก็วางแผนเอาไว้คือประมาณไม่เกินปีหน้านะครับแล้วก็แบบว่ายังไม่ได้แบบมีคิวที่แน่นอนเท่าไหร่
ก็เลยแบบว่า คุยกันไว้เฉยคงจะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงก่อนเข้าพรรษานะครับผมปีหน้า
แต่ว่าต้องดูอีกทีว่าคิวเราจะว่างช่วงไหนจริงแต่ว่าก็ได้บอกกับบริษัทไปแล้วว่า
ขออนุญาตดูคิวช่วงก่อนพรรษาได้ไหมครับว่าเราสามารถเคลียร์ได้ไหม
คือเราอยากบวชอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ยี่สิบห้าแล้วเนาะก็จะได้แบบว่ามีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตด้วย

เหลือแต่เบียดนะคะไม่รู้ว่าคบกับธิสาอาจจะมีลุ้นก็ได้